จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะรัฐมนตรี ช่วยช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าที่ฉันเป็นพนักงานการบินไทยแล้วที่ฉันฟังรัฐมนตรีอยู่เนี่ย
คือในฐานะพนักงานเนี่ยต้องเตรียมตัวกับการเปลี่ยนแปลงของบริษัทตัวเองแบบไหนคะ
สิ่งแรกนะครับต้องยอมรับความจริงว่าบริษัทการบินไทย
ทำธุรกิจขาดทุนมาห้าปีติดต่อกัน แล้วก็มีหนี้สินล้นพ้นตัว
โอกาสที่จะชำระหนี้ได้นี่มียากแล้ว และเมื่อเป็นเช่นนี้
ก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจก็มีมติให้อุ้ม
ด้วยการค้ำประกันเงินกู้ให้กับการบินไทยอีก ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน
หลังจากนั้นหกเดือนก็จะเพิ่มทุนอีกแปดหมื่นสามพันล้าน
ซึ่งปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะฮะ ยาก
เมื่อยากก็หาแนวทางคือหนทางที่ดีที่สุดก็คือเดินเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
ซึ่งก็ไม่ใช่บริษัทแรกนะฮะบริษัททางสายการบินในอเมริกามาแล้ว
ทำสำเร็จมาแล้วสามบริษัทในญี่ปุ่นก็ทำสำเร็จมาแล้วหนึ่งบริษัท
ถามว่าเขาฟื้นฟูเพื่ออะไร ก็เพื่อประโยชน์ที่จะให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ได้เต็ม
ให้กิจการของลูกหนี้เดินต่อไปได้และให้มีสภาพการจ้างเดินต่อไปได้
นี่คือสิ่งที่จะตอบคำถามตรง
ทีนี้เราเราพอจะบอกได้ไหมคะคือถ้าคือเรียนจะถามอย่างที่คนอาจจะอยากเห็นรูปธรรมนะคะ
คร่าวเนี่ยสองหมื่นกว่าคนของพนักงานสังกัดการบินไทยเนี่ยนะคะ จำเป็นต้องลดไปเยอะไหมคะ
สิ่งแรกครับผมตอบล่วงหน้าไม่ได้ว่า จะยังคงอยู่สองหมื่นกว่าคน
แต่สิ่งสำคัญที่สุดการที่คณะรัฐมนตรีตัดสินใจในวันนี้ก็เพื่อให้ส่วนใหญ่อยู่ได้
แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งแรก ผู้ทำแผน หรือผู้บริหารแผนที่ศาลอนุญาต
ไม่ว่าอนุญาตมาจากการเสนอของฝ่ายลูกหนี้ หรืออนุญาตมาจาก มติเสียงข้างมากของฝ่ายเจ้าหนี้
ก็เพื่อที่จะหาผู้ที่ดีที่สุดเก่งที่สุดและฟื้นฟูกิจการได้ดีที่สุด
หลังจากนั้นก็จะจะทำแผนเสนอ แต่ถ้าหากว่าไม่ฟื้นฟูปล่อยล้มละลายทุกคนก็เดินทางกลับบ้านหมด
อืม ดังนั้นทุกคนต้องทำใจ นะฮะคงจะช่วยได้ไม่หมดทุกคน
แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่ารัฐบาลคงไม่ใจดำ
และหลายท่านก็อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือมีโอกาสที่จะได้รับเงินบำเหน็จ
จากกองทุนหนึ่งกองทุนบำเน็ตของพนักงานนะครับ
คือในส่วนของการลดพนักงานหรือลดสวัสดิการอย่างไร
คือต้องเห็นคนที่จะมานั่งเป็นผู้บริหารอยู่ก่อนใช่ไหมคะ

ทีนี้เรียนถามแบบนี้นะคะคือถามแบบเอาเอาความรู้สึกเก่าที่คนมีภาพจำมาถามก็คือว่า
คือถ้าเปลี่ยนสภาพแล้วกระทรวงการคลังลดหุ้นแล้วไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้ว
การเมืองยุ่งกับการบินไทยไม่ได้แล้วถูกไหมคะ
ไม่ใช่การเมืองฮะ คือจริงแล้วที่ผ่านมานี่
นักการเมืองไม่ได้เข้าไปดูแลเลยนะห้าปีมาเนี่ย
อันนี้อยากทำความเข้าใจแต่เมื่อหมดจากความเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเมื่อหมดจากความเป็นรัฐวิสาหกิจ
ก็ไม่ได้สังกัดกระทรวงหนึ่งกระทรวงใด
ก็เกิดจากการที่ผู้ถือหุ้นในบริษัทหรือกรรมการบริษัทที่จะตกลงกัน
ว่าจะเลือกใครมาบริหารเลือกใครมาเป็นบอร์ด ไม่เกี่ยวกับสอสอ
ไม่เกี่ยวกับการเป็นรัฐมนตรีที่จะเข้ามาดูแลนะครับ
ค่ะดิฉันก็ไม่ได้หมายถึงทางตรงแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือนี่คือนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเมื่อขายหุ้นออกไปไม่ถึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเป็นรัฐวิสาหกิจก็ไม่เป็นโดยเด็ดขาดอีกแล้ว
บินไทยนะก็จะเป็นบริษัทจำกัดที่จะอยู่ในตลาดหลักทรัพย
หรือเรียกว่าบริษัทมหาชน แล้วจะไม่มีกระทรวงเจ้าสังกัด
ผมถาวรเสนเนียมซึ่งกำกับมาได้หกเจ็ดเดือนนี่ก็จะต้องบ่ายบาย
แต่มีความผูกพันที่จะดำเนินการเพื่อให้เดินไปในเส้นทางที่ดีที่สุด
หรือวิธีการที่ดีที่สุด เพื่อที่จะให้พนักงานยังคงทำงานได้ ค่ะ
ธุรกิจของบริษัทการบินแห่งชาติเดินไปได้ครับ
รัฐมนตรีถาวรคะถามแบบตรงไปตรงมาก็คือว่าตอนแรกแผนแรกที่จะอุ้ม
ไม่ว่าเงินจะเป็นกี่ครั้งหลักแสนล้านก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือ
ถ้าไม่ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่ส่งขึ้นมา แบบดังมากนะคะ
ทั้งจากคนที่อยู่ในแวดวงเองหรือว่าประชาชนเองเนี่ย

เอกชน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้น

ไปในทางที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ

ในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย

ในแนวที่จะไม่ให้อุ้มมาโดยตลอด

และที่สำคัญก็คือ

แผนฟื้นฟูที่ทำมา

แต่สิ่งที่ผมบอกทุกคนที่เป็นลำตีว่า

ไม่ต้องฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับ
ผมนี่ยืนหลักกฎหมายมาโดยตลอด

รัฐมนตรีคะได้ได้ใจความสำคัญ

ขอบคุณรัฐมนตรีช่วยสำหรับตอนนี้นะคะ